เรื่องนี้เราคุยกันตั้งแต่ตอนเปิดรายการเลยเรื่องของช้างนั่นเองค่ะ
ไปดูกันหน่อยซิช้างที่บอกว่าอะไรนะ
มันปีนรั้วมันปีนข้ามรั้ว ภาพแบบนี้ไม่ค่อยเคยเห็นค่ะ โอ้
ตัวเลยอะ ใช่ค่ะและไอ้ตรงเส้นของลวดรั้วลวดหนามตรงเนี้ย
มันรับน้ำหนักมันได้ใช่ไหมช้างมันตั้งกี่ตันกี่ตันเนี่ย
ตั้งแต่จังหวะปีนแล้วเห็นจังหวะปีนภาพนี้ก็ไม่เคยเห็นแล้วนะ
ไล่จังหวะที่ข้ามไปได้สองขาหลังนะกลัวจะตีรังกาค่ะ

เกิดขึ้นตรงแนวรั้วป้องกันช้างป่าที่บ้านป่าเต็งอยู่แก่งกระจานเพชรชบุรีค่ะ

ช้างป่าเนี่ยปีนตรงนี้มันเป็นแนวรั้วป้อง
ก่อนกันช้างต้องเปลี่ยนชื่อแล้วพี่เบิร์ตมันป้องกันช้างไม่ได้แล้ว

แล้วโอ้โห มากันเยอะมากนะไม่ได้เป็น
ไม่ได้เห็นตัวเดียวจริงเพราะว่ามากันทั้งโขลงนั่นแหละค่ะ
ลูกช้างพ่อช้างแม่ช้างมากันหมดค่ะ
นี่คือข้ามแนวรั้วมาในพื้นที่หลายรอบแล้วนะ
แล้วช้างเนี่ยเขาทั้งปีนบ้างเอาหัวดันบ้างดูสิ
แนวรั้วป้องกันมันเสียหายมันพังหมด
คุยกับหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานที่เพชรชบุรีนะคะ
หัวหน้าสมเจตบอกว่าจากการตรวจสอบเนี่ยพื้นที่บ้านป่าเด็งเนี่ยนะคะ
ที่แก่งกระจานเนี่ยเอ่อเป็นไปเขตเชื่อมต่อกับทางตำบลห้วยสัตว์ใหญ่ที่หัวหินของประจวบ
โอ้ยนี่เทือกนี้ไปน้ำแข็งไล่ไปเลยช้างเยอะ
ค่ะ ทีนี้ค่ะมันก็เลยยังไงอะพอมีแบบนี้แล้วไอ้แนวรั้วป้องกันช้างป่าหลายจุดเนี่ยมันก็ชำรุดเสียหาย เออ
เพราะว่าเจ้าช้างป่าเหล่านี้เนี่ยนะเขาก็เรียนรู้เรียนรู้วิธีการแล้วยังไงเขารู้ไงว่ามันปีนได้ข้ามได้
แล้วบางจุดอะมันสูงแค่สักสองเมตรอะ ครับ
มันป้องกันช้างไม่ได้อยู่แล้วอะแล้วพอเขาข้ามแนวรั้วมาแล้วนะเมื่อ
รอดมาก็มีเหมือนกัน ถึงบอกไงพังก็ได้ลอดก็ได้ข้ามก็ได้
แล้วก็มากินพวกพืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านชาวบ้านเขาเลยบอกว่าอ้าวอุทยาน
อุทยานจะบูรณะรั้วป้องกันช้างหน่อยไหมล่ะแต่นี่เขาเสนอแบบนี้นะพี่เบิร์ต
เขาบอกว่าติดตั้งสายไฟแรงต่ำหรือว่าสัญญาณเตือนช้าง
เวลาเข้ามาในพื้นที่อย่างน้อยจะได้ช่วยเฝ้าระวังด้วยนะคะ
พืชผลทางการเกษตรของชาวบ้านเขาจะได้ไม่เสียหาย
คือไอ้แรงต่ำโอเคไงแต่บางทีติดแล้วไม่ได้แรงต่ำไง
ไม่ได้แรงต่ำที่เราเห็นกันอยู่เป็นข่าวบางทีช้างล้มบ้างอะไรบ้าง
นี่แหละครับนี่โอ้โห ข้ามไปพ้นเลย